ดีนี่ซักผ้าและปรับผ้านุ่มออร์แกนิกสะอาดหอมนุ่มอ่อนโยน ยอดขายอันดับหนึ่ง

ข่าวใส่ไข่สด
ใหม่ ให้เยอะเนี่ย

กัญชัยนางหิว

พุ่งมาแล้ว พี่บอกแอลกอฮอล์ด้วยนะ

มานะพี่หนุ่มจริงเขาขึ้นมาสักแป๊บนึงแล้ว
มานานแล้วด้วยแต่นางหิวไง

เข้ามาค่ะเข้ามาคุณเข้ามาค่ะ

ผมหิวผมยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยเพิ่งได้กินเนี่ย
จริงตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งได้กินเนี่ย
ไม่มีเงิน กินข้าวหรืออะไรเธอ ไม่มีเงินกินข้าวหรืออะไร มากเลยอะไรนะ
จะให้ไหมล่ะ มันไม่มีเวลาเลยทำงานตลอดไม่ไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
ซึ่งอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าวันนี้ก่อนที่เราเข้ารายการ
ที่มีการพูดถึงกันเยอะที่สุดมีการรายงาน
เราจำไฮโซลูกนัทได้ไหมฮะไฮโซลูกนัทที่วันนี้รู้สึกจะเป็น
คนนำในการชุมนุม ปรากฏว่าก่อนเข้ารายการเราเนี่ย
สดร้อนเลยนะครับก็มีข่าว
ข่าวว่าไฮโซลูกนัดเนี่ยนี่นี่ฮะไฮโซลูกนัดนะครับตอนนี้
คือถูกยิงเข้าที่บริเวณดวงตา
ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเขาก็เอาไปส่ง ที่โรงพยาบาลดวงตาเลยเหรอ
ล้ดวงตาพี่หนุ่มนี่เดี๋ยวเราดูกันนะฮะนี่
ถ้าสมมุติภาพจริงแล้วก็คือว่า
ระหว่างการชุมนุมเราจะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
วันนี้มีผู้ชุมนุมคือลูกนัทก็ค่อนข้างจะอยู่ด้านสุด
ใช่ไหมแองจี้ถ้าสมมุติเราติดตามกันวันนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์
เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์วันนี้เราขอใช้ภาพ
แล้วก็ใช้การโฟนอินแล้วกันนะฮะสำหรับรายงานสดของคารินเหรอฮะ
คุณคารินครับสวัสดีฮะ
เป็นกระสุนยางนะครับอย่างที่บอกถูกบางบางกระแสก็บอกถูกกระสุนยาง
แต่ที่ข่าวมาล่าสุดบอกถูกแก๊สน้ำตาพี่หนุ่มวันนี้
คือเดี๋ยวต้องรอให้ผู้สื่อข่าวรายงานมาว่าสรุปแล้วคืออะไร
ขออนุญาตเล่าอย่างนี้กันว่าตอนนี้บางกระแสบอกถูกกระสุนยาง
แต่บางกระแสก็บอกว่าถูกแก๊สน้ำตาจากฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ย
ยิงใส่จนบาดเจ็บทีมกู้ภัยได้รีบเข้าช่วยเหลือ
แล้วก็เป็นการด่วนแล้วก็สถานการณ์แยกดินแดง
ตอนนี้ต้องยอมรับว่าขนาดนี้ที่เราทำรายการอยู่
ยังเดือดอยู่นะครับวันนี้กลุ่มที่มาคือกลุ่มทะลุฟ้าครับ
กลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยเขานัดหมายจากกิจกรรมศุกร์สิบสามเอ็กซ
ไล่ทรราชอย่างที่บอกกันเนี่ยนะครับที่บริเวณเกาะพญาไทย
นุสวรีชัยสมรภูมิก่อนที่จะเดินทางนะครับคล้องแขน
เขาเดินคล้องแขนกันเหมือนเดิมจุดมุ่งหมายคือ
บ้านพลเอกประยุทธ์จันโอชาเพื่อเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลา
ออกอย่างไม่มีเงื่อนไขเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จนเวลาบ่ายสามโมงนะฮะอันนี้คือสามโมงสี่สิบสามโมงเนี่ย
กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยทยอยเดินทางมาถึงบริเวณเกาะพญาไทย
อืมก็มีการตั้งพื้นที่ขายของบริเวณทางเท้านะฮะ
โดยยังไม่ปิดถนนถนน ถนนนะฮะ ถนนถนนถนนฮะถนน ครับ
โอเคนะฮะมีเพียงรถขยายเสียง ฮะ แล้วเน้นซะด้วย
แล้วก็รถกระบะที่บรรทุกผลไม้อุปกรณ์จากกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศ
ให้มวลชนเนี่ยมาร่วมทำกิจกรรมกันก่อนหน้านี้
ส่วนบริเวณจุดสำคัญนะฮะคือบริเวณนี่
บริเวณรอบรอบอนุสวรีชัยสมรภูมิวันนี้ที่เขาบอกว่า
เอาผลไม้มานี่ก็คือกำลังจะบอกสื่อว่า ราคาผลไม้ตกต่ำเหลือเกิน
ใช่ไหมแม้กระทั่งกล้วยหอมที่เมื่อก่อน
มันเคยเป็นกล้วยหวีละร้อยกว่าบาทตอนนี้เขาบอกหู

แล้วก็มีมังคุดมีลำไย

เขาก็เลยเอาผลไม้มากันเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าก็มีการที่ตำรวจเนี่ยนำแผงเหล็ก
แล้วก็รั้วรวดหนามหีบเพลงเนี่ย
มาวางปิดถนนวิภาวดีนะครับฝั่งขาออกจากอนุสาวรีชัยสมรภูมิเนี่ย
เพื่ออะไรฮะเพื่อหลายคนจุดมุ่งหมายเขาคือ
ไปบ้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเอาละครับในระหว่างนี้เดี๋ยว
จะกลับมาไล่เรียงกันต่อว่าอะไรเกิดขึ้นคุณคารินครับ
สวัสดีฮะ คลิน คุณคลิน เดี๋ยวนะใจเย็นนะ
ดำตอนนี้กำลังรอสัญญาณมั้ง โอเคฮะ มาไหมครับ มานะ ครับ ครับมาดู
ผู้ชมเห็นในตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้เปลวไฟเนี่ยนะครับยังคงลุกไหม้อยู่นะครับหลังจากที่กลุ่มมวลชน นะครับ ได้จุด ได้จุดไฟเผานะครับบริเวณใต้ทางด่วนวิภาวดีรังสิตนะครับ เสียง มาแล้วนะครับขอภาพนะครับ
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังกรมทหารราบที่สิบเอ็ดนะครับ
และตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มมวลชนบางส่วน
นะครับพยายามเดินไปที่บริเวณ หน้าแนวตู้
ตัดภาพใหญ่ไปเลยไหม
หน้าแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีฝนที่กำลังตก
เขาไม่ได้ยินเรานะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับ ลงมาอย่างหนักนะครับท่ามกลาง
มวลชนนะครับที่ยังคงเดินไปอยู่บริเวณที่หน้าแนว
ตู้คอนเทนเนอร์ในตอนนี้นะครับ
ครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มมวลชนตอนนี้นะครับเริ่มรวม
ตัวกันอีกครั้งบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง
จะมีทั้งรถยนต์นะครับรถจักรยานยนต์นะครับที่กำลัง
รวมตัวอยู่บริเวณกลางถนนนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่
ผ่านมานะครับตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับได้ยิงน้ำผ่าน
ออกมาจากแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ มาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก่อนที่
ตอนนี้นะครับกลุ่มมวลชนเนี่ยจะถอยล่นลงมาบางส่วน
เนี่ยก็มาหลบฝนอยู่บริเวณใต้ทาง
วนวิภาวดีรังสิตนะครับแต่ยังคงมีบางส่วนนะครับ
ยังคงไปรวมตัวกันเดินออกไปบริเวณริมถนนนะครับ
ซึ่งตอนนี้ไปรวมตัวกันอยู่ที่บริเวณกลางถนนแล้วนะครับ
โดยกำลังที่จะซึ่งจะเห็นได้ว่ามีบางส่วนนะครับ
ใช้หนังสติ๊กนะครับยิงข้ามเข้าไปยังแนวตู้คอนเทนเนอร์

ทางด้านถนนฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังปปศนะครับ
เมื่อก่อนหน้าที่จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
กลุ่ม ทะลุฟ้านะครับซึ่งเป็นแกนนำที่นัดชุมนุมกันในวันนี้นะครับได้
ตอนนี้ได้ถอยล่นลงไปการจราจรตรงนี้นะครับ
กลับมาเปิดได้เกือบที่จะปกติแล้วนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับทางกลุ่มมวลชนทะลุฟ้านะครับ
ได้ถอยล่นไปตอนนี้ไปรวมกันอยู่บริเวณ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับ
แต่ยังคงมีมวลชนบางส่วนนะครับที่ยัง
คงที่จะไม่ได้ถอยล่นไปกับกลุ่มทะลุฟ้านะครับ
ยังคงมารวมตัวกันท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ เห็นว่าตอนนี้ ทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ เพื่อที่จะ จะเห็นได้ว่า
ตอนนี้นะครับกลุ่มมวลชนได้ขี่รถจักรยานยนต์มารวมตัวกันอีกครั้งนะครับ พี่หนุ่มหนูไล่
เรียงก่อนนะ คุณคลิน ได้ยินไหม ได้ยินไหม คุณมดดำครับ ได้ยินครับ
ได้ยินครับพี่มดดำอยากจะถามว่าสรุปแล้วไฮโซลูกนัด
อะไรเกิดขึ้นเนี่ยก่อนเข้ารายการเนี่ย ครับ ไฮสลูกนั้นก็คือตอนแรกนะครับมา
ศัยอยู่บริเวณ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับก่อนที่จะเคลื่อนมาที่บริเวณสามเหลี่ยมดิน
แดงพร้อมกับกลุ่มทะลุฟ้าครับ แล้วปรากฏว่ามาประกาศนะครับ ครับ แล้วปรากฏว่าที่
ตาตอนนี้มีมีกระแสข่าวว่าไฮโซลูกนัดถูกยิงกระสุนยางหรือโดนแก๊สน้ำ
ตาฮะ อ่าตอนนี้ข้อมูลที่รายงานมาเบื้องต้นนะครับเป็นถูกยิงแก๊สน้ำ
นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะครับที่มีการเคลื่อนมาบริเวณสามเหลี่ยมดิน
แดงนะครับได้มีการปะทะก็คือทางกลุ่มมวลชนบางส่วนที่เป็นแนว
หน้าก็คือเคลื่อนไปประชิดกับตู้คอนเทนเนอร์นะครับและได้จุดประทัดและปลา
ข้ามไปยังหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับทำให้ตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับได้ยิงแก๊สน้ำ
มาลงมาช่วงระยะหนึ่งทำให้กลุ่มทะลุฟ้า
และกลุ่มของไฮโซลูกนัดนะครับก็แตกกระจายนะครับถอยล่นไปบริเวณหน้าปป
บริเวณอุโมงดินแดงครับ และณตอนนี้ไฮโซลูกนัดได้
อดภัยยังฮะพอมีข่าวมาว่าปลอดภัยบ้างยังฮะ อ่าตอนนี้ คาดว่านะครับจากที่เช็คข้อ
มูลกับสื่อมวลชนในพื้นที่ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ทางกลุ่มไฮโซลูกนัดกับกลุ่มทะลุฟ้า
ก็ถอยล่นไปตอนนี้น่าจะไปอยู่แถวแถวหน้าปปศนะครับไม่ได้
มารวมอยู่กับกลุ่มมวลชนที่ภาพที่คุณมดดำเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ เรียกได้ว่า ตอนนี้
กลุ่มนี้นะครับไม่ได้ยืนยันครับ วันนี้มีทั้งหมดกี่กลุ่มครับที่มาร่วมชุมนุมกันเนี่ยฮะ วันนี้ที่มีการนัดหมายอย่าง
เป็นทางการนะครับก็คือมีเพียงกลุ่มทะลุฟ้านะครับโดยมี
ลูกนัดเนี่ยนะครับมารวมกับกลุ่มทะลุฟ้าด้วยและมีการปราศัยทำกิจกรรมเผา
มังคุดสามร้อยกิโลกรัมบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิครับ
แต่กลุ่มมวลชนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่ภาพขณะนี้นะครับเป็นกลุ่มมวลชนที่ไม่ได้ยืนยันนะครับ
ว่าเป็นกลุ่มของทะลุฟ้าหรือไม่แต่เป็นกลุ่มที่พยายามที่จะ
คว่างปลา สิ่งของนะครับข้ามไปยังหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งทำให้
ทางกลุ่มมวลชนทะลุฟ้าเนี่ยแกนนำได้ประกาศนะครับขอให้
การชุมนุมในวันนี้เนี่ยมีเพียงการปาสีเท่านั้นครับคุณมดดำครับ แน่นอนว่า
มุ่งหมายของผู้ชุมนุมวันนี้คือจะไปบ้านนายกถูกต้องไหมฮะเป็นที่พักนายก
ใช่ครับจุดหมายหลักก็คือเคลื่อนไปที่บริเวณบ้านพักของพลเอกประยุทธ์จันทร์
ชานายกรัฐมนตรีบริเวณกรมทหารราบที่หนึ่งนะครับโดยจะไปทำกิจกรรมปา
เท่านั้นนะครับโดยห้ามมวลชนนะครับไม่ให้มีการคว่างปลาระเบิดของแข็งก้อนหินหรือสิ่งของใดๆ
เพื่อเป็นการยั่วยุเจ้าหน้าที่นะครับและพยายามที่จะประกาศบอกเจ้าหน้าที่นะครับว่า
ไม่ให้ยิงแก๊สน้ำตามาใส่กลุ่มมวลชนนะครับและพยายาม
ที่จะประกาศกลับไปเช่นเดียวกันนะครับว่าขอให้กลุ่มมวลชนบางกลุ่มนะครับ
ทำพฤติกรรมยั่วยุเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันครับ คุณมดดำครับ ณตอนนี้คอนเทนเนอร์ปิด
ตั้งแต่สามเหลี่ยมดินแดงแล้วถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นแสดงว่า
การจราจรทุกอย่างต้องหยุดหมดเลย ใช่ครับ
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาออกนะครับเรียกได้ว่า
ตอนนี้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับได้ปิดกั้นตั้งแต่แนวโชว์รูมของรถยนต์ Mercedes-Benz
เลยนะครับเป็นแนวยาวไปเลยครับทำให้รถยนต์ฝั่งขาออกเนี่ยไม่สามารถที่จะ ที่จะ เคลื่อนไป
ผ่านหน้ากรมทหารราบที่หนึ่งได้ครับเรียกว่าถนนบริเวณนี้เรียกได้
ปิดการจราจรไปโดยปริยายครับคุณมดดำครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครลงจาก
ทางด่วนดินแดงตอนนี้มีการปิดถนนไปเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมฮะ
ตอนนี้มีการยิงตอนนี้มีการยิงน้ำออกมาจากบริเวณหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์
อีกครั้งหนึ่งครับคุณมดดำครับ นี่จะเห็นได้ว่าเป็นการยิงน้ำนะครับแต่ไม่มีการยืนยันนะครับว่าเป็นน้ำ ครับ
ผสมกับแก๊สน้ำตาหรือไม่ทำให้กลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณ
กลางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ตอนนี้แตกคือกระจายถอยร่นลงมานะครับ ซึ่งเป็นการ
ยิงลงมารอบที่สองนะครับผ่านหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์ออกมา
ครับคุณมดดำครับ ฮะ อ๋อ และตอนนี้ครับก็ยังคงมีบางส่วนนะครับที่จะเห็นได้ว่าเดี๋ยว
ช่างภาพของผมจะซูมเข้าไปให้เห็นนะครับว่าตอนนี้จะมีบาง
ส่วนนะครับพยายามที่จะใช้ของแข็งนะครับยิงผ่านหนัง
สติ๊กนะครับยิงขึ้นไปบริเวณทางด่วนและหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ซึ่งตอน
นี้ อ่าคาดว่าน่าจะเป็นของแข็งบางอย่างนะครับทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องยิงน้ำออกมาจากรถน้ำแรงดันสูงนะครับเมื่อสักครู่
ที่คุณมดดำเห็นเมื่อสักครู่ครับ นี่นะฮะก็นี่คือภาพบรรยากาศสดๆจาก
สามเหลี่ยมดินแดงเลย ครับ ใช่ครับตอนนี้เป็นกลุ่มที่ไม่ได้ยืนยันนะครับคุณคุณมดดำ
บอกอย่างนี้นะครับว่าไม่ได้ยืนยันว่าเป็นกลุ่มทะลุฟ้าหรือไม่นะครับ
แสดงว่ากลุ่มของไฮโซลูกนัทตอนนี้เขาถอยออกไปอยู่แถว
แถวปปศแล้วถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับคุณมดดำครับ นี่คือกลุ่มอีกหนึ่งกลุ่มที่ยังไม่มีการ
ยืนยัน ใช่ครับยังไม่ยืนยันครับว่าเป็นกลุ่มไหนครับ เขา
ได้บอกหรือเปล่าฮะจะมีการยุติการชุมนุมกี่โมงหรืออะไร
ยังไงครับ เมื่อสักครู่นี้จากที่ประกาศนะครับคาดว่าน่าจะ
ติการชุมนุมไป เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาช่วงที่มีการยิงแก๊สน้ำตา
และมีการตอบโต้เจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นี้ที่เกิดความวุ่นวายช่วงสิบเจ็ดนาฬิกา
ครับคุณมดดำครับก็เป็นการยุติการชุมนุมไปโดยปริยายครับแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นแบบ
อ่าฝนตกลงมาอย่างหนักด้วยครับทำให้กลุ่มทะลุฟ้า
และกลุ่มของไฮโซลูกนัดเนี่ยก็ยุติการชุมนุมไปโดยปริยายครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะขอเอาภาพไว้ข้างรายการแล้วกันนะฮะ
วันนี้ขอบคุณคุณคารินมากนะฮะแล้วถ้าสมมุติมีอะไรเหตุการณ์อะไรรุนแรง
ปุ๊บขอให้คุณตัดเราจะตัดภาพไปหาคุณทันทีนะครับ ได้ครับได้
ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงใช่ไหมฮะอ่าตอนนี้ก็เป็นการตอนนี้ครับเนี่ยภาพ
ที่คุณพระดำเห็นอยู่ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มมวลชนนะครับก็เรียกได้ว่า
ฮึกเหิมนะครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปติดประชิดกับแนวตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็คว้าง
ปลาข้าวของเข้าไปอีกครั้งแล้วนะครับและจะเห็นได้ว่ามี
การยิงเลเซอร์สีเขียวที่คุณมดดำเห็นอยู่ตอนนี้ครับ เห็นได้เห็นได้ว่า
มีการชูทงนะครับมีการคว่างปลานะครับซึ่งตอนนี้สาย
ฝนมันตกลงมาอย่างหนักครับภาพตอนนี้อาจจะเห็นไม่ชัดแต่เราพยายามที่จะซูมเข้า
ไปให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ ต้องย้ำกับคุณผู้ชมนะครับว่า
ไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็นกลุ่มทะลุฟ้าหรือไม่นะ
ครับแต่เป็นกลุ่มมวลชนที่มาชุมนุมในวันนี้ด้วยครับ โอเคครับผมครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเรา
ยังไงถ้าสมมุติมีเหตุการณ์ด่วนยังไงเราจะตัดไปหาคุณทันทีนะฮะ โอเคขอบคุณมากมากครับนะฮะเรา
ยังจะมีรูปให้ดูอยู่ไหมแองจี้ตลอดระยะเวลาเราคงจะมีรูปให้ดูกันอยู่นะฮะ
ในระหว่างนี้เราขออนุญาตพูดถึงเรื่องของโควิดนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์ในประเทศไทยค่ะ
พบว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด รายด้วยกันนะคะ
แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย
และมีผู้เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งร้อยแปดสิบสี่รายด้วยกันค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก รายนะคะ
ทางด้านคุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการเปิดเผยหลังจากตรวจเยี่ยมโรงงานต้นแบบการผลิตวัคซีน
แล้วก็ยาชีววัตถุด้วยพืช
เพื่อผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะชนิดโปรตีนซับยูนิตจากใบยาสูบ
ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยค่ะแล้วก็บริษัทใบยาไฟโตฟาร์มจำกัด
ท่านบอกว่าวัคซีนจุลาใบยานั้นเริ่มพัฒนามาตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้า
โดยทดสอบในหนูทดลองแล้วก็ลิงค่ะพบว่าช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี
แต่เนื่องจากว่ายังไม่มีโรงงานผลิตวัคซีนด้วยพืชในประเทศ
สถาบันวัคซีนแห่งชาติจึงสนับสนุนงบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ให้กับทางจุฬาแล้วก็บริษัทใบยา
ในการที่จะเอาไปปรับปรุงโรงงานต้นแบบการผลิต
ซึ่งตอนนี้ค่ะโรงงานเนี่ยพร้อมที่จะรองรับการผลิตวัคซีนในขั้นต้น
โดยเริ่มตั้งแต่เพาะเลี้ยงแบคทีเรียพาหะสารพันธุกรรมของโคโรนาไวรัส
ปลูกถ่ายลงใบยาสูบนะคะเพาะพันธุ์เพิ่มจำนวน
แล้วก็เก็บเกี่ยวเพื่อสกัดโปรตีนสำหรับใช้ผลิตวัคซีน
ก่อนที่จะนำไปส่งเนี่ยนะคะก็คือไปทำให้เป็นวัคซีนบริสุทธิ์
จากนั้นก็จะผสมแล้วก็บรรจุวัคซีนต่อไป
โดยวัคซีนจุลาบายานั้นจะเริ่มทดสอบในมนุษย์เฟสที่หนึ่งค่ะช่วงต้นเดือนกันยายนนี้
เบื้องต้นเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยคนในขนาดโดสก็จะแยกแตกต่างกันไป
มีสิบไมโครกรัมห้าสิบไมโครกรัมแล้วก็หนึ่งร้อยไมโครกรัม
หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนก็คาดว่าไตรมาสที่สามของปี สองพันห้า
ไทยนั้นจะสามารถผลิตวัคซีนใช้ในประเทศได้มากถึง หนึ่งถึงห้า ล้านโดสต่อเดือน
หรือว่าราวหกสิบล้านโดสต่อปีค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยวัคซีนตัวนี้นั้นสามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็รองรับสายพันธุ์ใหม่ได้ทันทีด้วยนะคะ
แต่เป็นไตรมาสที่สามของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอันนี้เป็นการคาดการณ์เอาไว้
ขณะเดียวกันปีหน้าถูกต้อง
ขณะเดียวกันค่ะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินนะคะโฆษกสบคก็มีการเปิดเผย
หลังจากสมาคมศูนย์การค้าไทยเขามีการเสนอภาครัฐค่ะให้ทบทวนมาตรการในเรื่องของการขอผ่อนปรนสี่ธุรกิจหลัก
ที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารสถาบันการเงิน
ธุรกิจสื่อสารไอที สาม ร้านเบตเตอร์เล็ตแล้วก็ สี่ ร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
ท่านบอกว่าพลเอกนัทพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสมชนั้นรับทราบเรื่องราวต่างๆที่มีการยื่นร้องเรียนเข้ามาแล้ว
แล้วก็จะต้องพิจารณาว่าจะมีผลในเรื่องของการป้องกันอย่างไร โดยเฉพาะต่างๆที่แบบว่ากลุ่มต่างๆที่จะมีการขอผ่อนคลายอะค่ะ
ซึ่งมาตรการขณะนี้เนี่ยท่านบอกว่าเข้มข้นที่สุดแล้วแต่ก็ยังเป็นปัญหาอยู่โดยรับทราบความเดือดร้อนของประชาชนในแต่ละกลุ่มในแต่ละสถานที่อยู่เสมอ
แต่ต้องนำมามองในภาพรวมแล้วก็ภาพย่อยซึ่งวันที่สิบหกสิงหาคมค่ะสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่โดยจะได้ข้อสรุปในวันนั้น
แล้วก็หากว่าผลการประชุมเป็นอย่างไรเนี่ยค่ะท่านก็บอกว่าจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งให้ทราบค่ะ

เดี๋ยวไปดูเรื่องของเมื่อวานสักนิดสักนิดนึงนะครับที่มีการ นำเสนอกันไป
นะครับก็คือเรื่องราวของ ญาติพี่น้องของชายคนหนึ่งที่ก็เชื่อว่ากระโหลกชายคนนั้นเนี่ยนะครับมีรอยปั๊มลงไปเป็นบาร์โค้ด
ล่าสุดเนี่ยนะฮะอาจารย์ออสนะครับอาจารย์ออสเนี่ยก็วีรชัยพุทธวงศ์นะครับท่านก็ออกมาประกาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
มีการตรวจสอบแล้วนะครับยืนยันนะครับว่า ชิ้นส่วนที่เราเห็นอยู่นี้นะฮะไม่ใช่กะโหลก
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จบเลยนะฮะ เนี่ยนะครับคือยืนยันออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ
ซึ่งกระดูกบาร์โค้ดอันนี้เนี่ยนะฮะมีองค์ประกอบนะครับของซิลิคอน นะฮะแล้วก็มีออกซิเจน
ซึ่งไม่ใช่องค์ประกอบหลักของกระดูกมนุษย์นะครับยืนยันด้วยเนื้อมือเอ่อด้วยยืนยันด้วยเครื่องมือนะฮะว่า ไม่ใช่กระดูกจริงๆครับ
มีการทดสอบนะฮะกับทางตัวกระดูกจริงอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับซึ่งเป็นกระดูกของตัวน้องคนนี้แหละครับที่เอาไปเปรียบเทียบกัน
ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างออกมาองค์ประกอบต่างนานาไม่เหมือนกันเลยนะฮะ
สรุปแล้วนะครับกระดูกบาร์โค้ดไม่ใช่กระดูกนะครับ เนี่ยนะครับแต่ในมุมของ ทางพี่สาวกับครอบครัวก็ยอมรับนะครับ
ทำใจยอมรับอยู่แล้วเพราะว่าไม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรเรื่องนี้นะครับแต่ถึงยังไงเนี่ยเขาก็บอกเขาก็จะเก็บเจ้าชิ้นส่วนนี้เอาไว้
เดี๋ยวลองฟังเสียงอาจารย์ออสหน่อยฮะ
ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามีรูพุน เขาเรียกกายภาพสันฐานเหมือนกับเป็นกระดูกจริงเลย
ซึ่งตัวนี้ไปสอดคล้องกับที่อาจารย์ตั้งสมมติฐานไว้ตอนแรกก็คือว่าน่าจะเป็นไฟเบอร์กลาส
โดยเฉพาะซิลิคอนเนี่ยไม่ได้เป็นองค์ประกอบหลักในกระดูกเลย
กับอีกชิ้นงานหนึ่งซึ่งเป็น กระดูกจริงที่อยู่ใน เตาเผาศพนี้ด้วยกันเนี่ย
มาวิเคราะห์พบว่ามีแคลเซียมเป็นองค์ประกอบหลัก
มีฟอสฟอรัส มีออกซิเจนนะฮะแล้วก็มีธาตุโซเดียมโพแทสเซียมด้วยนะครับ
ซึ่งล้วนแต่เป็นธาตุที่อยู่ในกระดูกมนุษย์นะฮะแล้วก็กระดูกสัตว์ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวอย่างนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง
ก็เลยสรุปได้ว่าตัวกระดูกบาร์โค้ดนี่ไม่ใช่กระดูกนะครับ
แล้วก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไฟเบอร์การ์ดหรือฉนวนกันความร้อนที่อยู่ในนั้นครับ
สรุปอย่างที่คุณบอกเลยว่าคือไม่ต้องไปสืบอะไรต่อแล้วเพราะไม่ใช่กระดูกมนุษย์ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับแต่แน่นอนครับว่าถึงยังไงก็ตามแต่เนี่ยทางครอบครัวเขาจะเก็บเจ้าวัตถุตัวนี้เอาไว้นะครับ
เพราะเขาบอกว่ามันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของเขาเพราะมันมีวันเกิดของลูกชายเขาของน้องชายเขานะครับ
มีวันเสียชีวิตคือวันที่หนึ่งเห็นไหมฮะก็คือของน้องชายเขาเวลาที่เสียชีวิตมีชื่อมีอะไรอยู่นั้น
เขาก็เขาบอกมันก็มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับ

เหมือนกับลูกเขาก็มาบอกอะไรไว้เพราะตอนแรกคุณพ่อเองก็รู้สึกกังวลใจ แล้วก็จะฆ่าตัวตายนะพ่ออืม

ใช่พอพอรู้ว่าลูกตายปุ๊บเนี่ยจะฆ่าตัวตาย

เชียงใหม่เนี่ยผลการตรวจค้นไม่พบสิ่งกฎหมายแต่ยึดทรัพย์สินเพื่อตรวจสอบแปดสิบห้ารายการตรงนี้แหละหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านฮะ ห้าแสนบาทได้แก่รถยนต์หรูสามคัน
ที่วันนี้มีภาพรถยนต์หรูเนี่ยสามคันนะฮะแล้วก็รถจักรยานยนต์สองคันเงินสด สองหมื่นแปดพัน บาทโฉนดยี่สิบสี่แปลงกระเป๋านาฬิกาแบรนด์เนมและเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายตอนนี้รู้สึกตรงนั้นหน้าบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงบรรยากาศค่อนข้างจะตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งแล้วฮะ ขอดูภาพใหญ่สักนิด
หนึ่งได้ไหมฮะพี่หนุ่มนี่ นะฮะตอนนี้ขออนุญาตนี่อะขอฟังเสียงเลยฮะ อืม เนี่ยครับนี่ภาพสดๆเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมฮะ เนี่ยครับ ตอนนี้เลยฮะ ขอเดี๋ยวเราคงจะได้ยินเสียงตอนนี้
นี่นะครับตอนนี้เสียงยังไม่มานะครับสัญญาณเสียงยังไม่มานะครับ ก็ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพก่อนนะฮะ
เนี่ยครับ ก็เป็นพื้นที่นะครับตรงสำเร็จดินแดงนะครับ เป็นภาพทางเจ้าหน้าที่เองก็ ถือโล่นะฮะ
ถือโล่นะครับแล้วก็เดินเรียงหน้ากระดานเข้ามานะครับ อืม ตอนนี้น่าจะเหมือนกับหลบกันอยู่นะ ตอนนี้หลายๆคนอย่างที่บอกว่าของเออเมื่อกี้ของไฮโซลูกนัดก่อนกันเขาเรียกว่ากลุ่มทะลุ
นี่คือภาพล่าสุดของ ถามเลยคุณแม่ อะมา
มีผู้สื่อข่าวอยู่ค่ะ สวัสดีผู้สื่อข่าวกลับมายังฮะ
ไม่ว่าควบคุมฝูงชนนะครับกระชับพื้นที่เข้ามาถึงบริเวณ เอาภาพมา อืม
คุณคลินฮะ ตำรวจนะครับ พื้นที่นะครับ มาถึงบริเวณ นะครับที่เป็นภาพ
ฝูงชนนะครับได้สั่งให้สื่อมวลชนนะครับ อยู่กับที่ไม่ให้ขยับออกไปไหนนะครับเนื่องจาก ตอนนี้นะครับ ตำรวจควบคุมฝูงชนกำลังกระชับพื้นที่

ที่เวลา สิบแปดนาฬิกา สามสิบนาทีนะครับ ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ เดินผ่านแล้วนะครับ มา โดยมีรถ โดยมีรถ
นะครับ นะครับ ออกมา บริเวณหลังแนวตู้คอนเทนเนอร์
ซึ่งในตอนนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชม

ในตอนนี้นะครับ นะครับ ได้กระชับพื้นที่ เข้ามาถึงบริเวณสามจังหวัดดินแดงนะครับ เป็นมีการใช้ ทางรายงานผู้สื่อข่าวเดี๋ยวเราสักแป๊บ
หนึ่งเรารอให้สัญญาณดีก่อนแล้วเราคงจะให้รายงาน
แต่ตอนนี้ดูบรรยากาศเนี่ยค่อนข้างจะตึงเครียดแล้ว นะฮะมีเสียงประทัด

เสียงการใช้กระสุนน่าจะเป็นกระสุนยางนั่นแหละอย่างที่เขาบอก
นะฮะน้ำลดน้ำพร้อมแล้วนะฮะ
ก็น่าจะเป็นการกระชับพื้นที่เข้ามานะครับ นี่คือบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ อ่านี่นะฮะ

นะครับ โดยย้ำและสั่งการให้สื่อมวลชนนะครับอยู่กับที่

เราถ่ายทอดสดตลอดเวลานะครับโอเคพักกันสักครู่ฮะ
นี้เราขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งคุณคารินฮะพอได้ยินเสียงไหมครับ
ถ้าสมมุติเราดูกันจริงจริงแล้ว ใช่ครับเมื่อภาพที่ผู้ชมเห็นที่ผ่านมา
และเข้ากระชับพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงโดยที่ทางกลุ่มมวลชนบางส่วนนะครับยังพยายามที่จะ
ของเข้าไปนะครับทำให้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ตำรวจเนี่ยได้สั่งให้สื่อมวลชนนะครับ
หมอบและนั่งอยู่กับพื้นนะครับเนื่องจาก ตำรวจเนี่ย
จะเข้ากระชับพื้นที่และกระชับให้มวลชนเนี่ย
ยุติการชุมนุมออกไปและเดินทางกลับบ้านนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก็มีการยิงแก๊สน้ำตานะครับ สลับกับกระสุนยาง
พร้อมด้วยรถจีโน่สองคันนะครับก็ออกมาจากแนวตู้คอนเทนเนอร์
ทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับตำรวจเนี่ย
ได้กระชับพื้นที่และยึดพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้กลุ่มมวลชนเนี่ยได้กระจายแตกกันออกไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ ทางตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับก็ตึงกำลังนะครับ
ควบคุมพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงไว้ได้แล้วครับคุณมดดำครับ
แน่นอนว่าตอนนี้สามเหลี่ยมดินแดงเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมได้หมดแล้วนะฮะ
ดงว่ากลุ่มมวลชนได้แตกกันไปแล้วสื่อมวลชนทุกคนตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทางตำรวจควบคุมฝุงชนนะครับ
ได้ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงนะครับให้สื่อมวลชนเนี่ย
หมอบแล้วก็อยู่ให้ต่ำที่สุดเนื่องจากตำรวจเนี่ยจะใช้ยุทธวิธีนะครับ
กระชับพื้นที่และเพื่อที่จะขับไล่มวลชนนะครับ
ออกไปจากพื้นที่บริเวณนี้เนื่องจากกระทำการรวมกลุ่มกันโดยผิดพรบ.
ทั้งโรคติดต่อและการชุมนุมนะครับโดยมีพฤติกรรมที่มีการคว่างปลาข้าวของนะครับ
นี่คือเจ้าหน้าที่กำลังอธิบายให้สื่อมวลชนฟังอยู่ นี่ ใช่ครับ
นี่ครับนี่ครับภาพตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับ
เจ้าที่พยายามจะชี้แจงให้สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
และขอให้สื่อมวลชนนะครับ ไปรวมกันอยู่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ นั่นนั่น
ให้ทุกคนให้สื่อมวลชนไปลงที่สามเหลี่ยมดินแดงแล้ว
ใช่ครับเนื่องจากตอนนี้นะครับตำรวจเนี่ยต้องแยกนะครับ
ระหว่างสื่อมวลชนนะครับกับกลุ่มมวลชนที่ยังไม่กลับ
หลังจากที่มีการประกาศยุติการชุมนุมครับจะต้องแยกออกนะครับ
เพื่อที่ตำรวจเนี่ยจะดำเนินยุทธวิธีควบคุมการชุมนุมได้อย่างเต็มที่ครับ
คุณมดดำครับ แสดงว่าตำรวจจะควบคุมอย่างเต็มที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ เนื่องจากตอนนี้ก็ใกล้ที่จะมืดนะครับ ใช่เขาบอกนะ

ประกาศออกเครื่องขยายเสียงนะครับให้สื่อมวลชนไปรวมกันอยู่บริเวณฝั่งซ้ายมือ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ให้ไปรวมกันอยู่บริเวณนั้นนะครับ
บริเวณหัวมุมนะครับที่จะมุ่งหน้าไปยังกรมทหารราบที่หนึ่งนะครับ
โดยขอความร่วมมือทุกสำนักนะครับเนื่องจากตอนนี้
ตำรวจเนี่ยจะต้องเข้ากระชับพื้นที่และพยายามแยกสื่อเนี่ยออกไป
เนื่องจากหากสื่อเนี่ยโดน ลูกหลงหรือโดนอะไรที่จะเป็นอันตรายได้นะครับ
คุณมดดำครับ ฮะ เอาละ เดี๋ยวเรานี่เป็นภาพ
สดๆนะครับตอนนี้จะเห็นได้ว่าสื่อมวลชน ครับเดี๋ยวเราจะเอารูปขึ้น
ที่มีอัปเดตคืบหน้ามานะครับ ตอนนี้นะครับ
ทางไฮโซลูกนัดนะครับตัวนี้ถูกส่งไปรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลมิชชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากถูกยิงเข้าที่บริเวณตาซ้ายนะครับ
มีเลือดออกที่บริเวณรอบดวงตาครับ นะฮะโรงพยาบาลมิชชั่นนะฮะ
สรุปแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราขอกลับเข้าสู่รายการปกติก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติมีอะไรด่วนเราคงจะตัดกลับไปหาคุณอีกทีนะฮะ
ขอบพระคุณนะคุณคลินฮะ ครับสวัสดีครับคุณมด
เดี๋ยวเราตัดกันเข้าไปอีกถ้ามีอะไรด่วนขึ้นมานะครับ
คุณหนุ่ม อะโอเคนะฮะไปดู เรื่องราวนี้กันต่อนะครับ
เป็นเรื่องของหนุ่มคนนึงนะเขาบอกเขาขนหัวลุกมากเลยนะครับ
ไปเจอดวงไฟประหลาดกลางดึกนะฮะเขาบอกว่ามันลอยอยู่เนื้อ
เหนือยอดใบอ้อยอะเดี๋ยวลองไปดูหน่อยครับ อ่า
ดูภาพนะฮะเดี๋ยวมานะครับ นี่นี่นะฮะเห็นไหมครับ
แสงแวบอย่างเงี้ยนะครับ คือผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ
เขาได้รับแจ้งมีชาวบ้านเนี่ยไปพบเห็นดวงไฟประหลาดครับ
เปล่งแสงสีเหลืองอมแดงนะฮะลักษณะเนี่ยลอยไปลอยมาอยู่เหนือป่าอ้อยครับ
ก็เลยคว้าโทรศัพท์มือถือมาถ่ายเป็นคลิปวิดีโอไว้ หลังจากนั้นนะครับ
ก็เห็นความผิดปกติเนื่องจากดวงไฟมันเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับ
โดยจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณป่าอ้อยนะฮะติดกับทางเข้าวัดนิมิตสัจธรรมหมู่สี่
ที่ตะบนทรัพย์ไม้แดงที่เพชรบูรณ์ ทางด้านนายรังสรรค์ทักษิณนะฮะ
อายุสามสิบเอ็ดปีครับเป็นคนที่ถ่ายคลิปบอกว่า
ตอนช่วงตอนช่วงเวลาประมาณสักตีสองครึ่งถึงเกือบเกือบตีสามนะฮะ
ของคืนที่ผ่านมาขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยนะฮะ
สังเกตเห็นครับดวงไฟประหลาดดวงนี้มันลอยอยู่เหนือยอดใบอ้อย
นะครับตอนแรกเนี่ยก็คิดว่าเป็นดวงไฟของชาวบ้านที่ออกมาส่องล่าสัตว์
แต่พอสังเกตดูดีก็พบว่าแสงดวงไฟนั้นมันเป็นสีเหลืองนะ
แล้วมันก็กลับกลายเป็นสีแดงอีกแล้วนะก็เลยจอดรถดูนะครับ
แล้วก็นำโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาถ่ายคลิปเอาไว้ ต่อมาก็เริ่มพบความผิดปกตินะครับ
ดวงไฟเนี่ยมันมีลักษณะวิ่งไปวิ่งมา
ซึ่งรู้เลยว่าไม่น่าจะใช่ดวงไฟของชาวบ้านแล้วตนเองก็เลยรีบขี่รถออกจากบริเวณดังกล่าวอย่างรวดเร็ว
เมื่อไปสอบถามชาวบ้านก็มีคนให้ข้อมูลว่าเคยเจอดวงไฟประหลาดแบบนี้เหมือนกันนะครับ

สื่อแล้วพี่หนุ่ม

กระสือไปโดนอยู่แถวป่าอ้อยไส้ไปเกี่ยวกับอ้อย
ครั้งที่เรามีที่เราเคยอ่านเนาะมีกระสือก ระหัง
แล้วก็อะไรนะที่ ผีกองกอย ผีโพง
ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยเขาอาจจะเป็นผีโพงหรือ
ผีโพง ผีโพงจะเป็นแสงแสงเขาว่างั้น มันมี

เหมือนกับช่องไทยรัฐทำละครเรื่องผีกะ

คือยังไงผีกะมัน ก็คือผีกะก็คือเป็น
เป็นกลุ่มคล้ายว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเลี้ยงผี
ซึ่งเขาจะใช้คล้ายว่าที่ภาคเหนือนะคะ
เขาจะเลี้ยงผีไว้เพื่อช่วยในเรื่องของการค้าขาย
หรือทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเยอะ
ซึ่งเขาก็จะมีการล้มวัวล้มควายหรือเลี้ยงของสด

ก็กลับไปอยู่ในเมืองมาทำงานที่กรุงเทพ

ก็เลยแปลว่าก็เลยต้องไปเข้าไปสิ่งคน

นั่นแหละก็จะเป็นผีกะก็คือจะเป็นผีที่แบบคล้ายแบบ

เพราะว่าอย่างนั้น นะ ว่ากันไป
เราไปอีกหนึ่งเรื่องเคยได้ยินคำว่า

มันจะเอาตาให้เราเองนะ
เขาเชื่อกันอย่างนั้นเขาบอกว่าถ้าสมมุติแมวตาเพชรจริงอะ

ไม่รู้ก็ถ้าหล่อนเป็นคนทำสคริปต์มาถามฉันได้ยังไงล่ะ
จะหลุดออกมาไม่ใช่เหรอ ไม่ก็คุณแม่บอกว่าแมวจะให้เรา

ถ้าสมมุติเหมือนกับช้างอย่างนี้

ถ้าสมมุติเวลาแมวตายปุ๊บตาจะหลุดออกมาจริงหรือเปล่าไม่รู้

เจ๊ตุ๊กเนี่ยเป็นเจ้าของสวนยางพาราแล้วก็สวนปามนะฮะ

นะซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยตาข้างขวาเนี่ย
มีสีน้ำตาลข้างซ้ายมีสีฟ้า
ให้เห็นหนึ่งสองหกด้วยนะฮะ

ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ย
มีแมวจรท้องแก่เนี่ยมาคลอดลูกอยู่ในรัง
สี่ตัวเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะฮะจึงนำมาเลี้ยงเอาไว้
เลี้ยงไปเลี้ยงมาปุ๊บสักระยะหนึ่งสังเกตเห็นความผิดปกติ
อืม แมวตาเพชรมันจะต้องนั่น
ไม่ใช่เหรอเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ ฮะใช่ป่ะ
ใช่ไหม ก็มันอาจจะไม่ถึงเวลาเหรอแม่ แต่นี่มันแค่คนละสี อันนี้สองสีชัดเจน
เออเขาบอกเหมือนมีความผิดปกติของลูกแมวสองตัวคือตัวหนึ่งตาเป็นสีฟ้าหมดเลยนะ
อีกตัวข้างหนึ่งเป็นสีฟ้าอีกข้างเป็นสีน้ำตาลส่วนอีกสองตัวเนี่ย
ตาสีน้ำตาลปกติเลยส่วนแมวตัวดังกล่าวเนี่ยดวงตาสีฟ้าทั้งคู่เนี่ย
คนงานคนงานคนงานที่ทำไร่ทำสวนเขาขอไปเลี้ยงส่วนที่เหลืออีกสามตัวก็
เลี้ยงไว้เองตอนนี้ลูกแมวมีอายุสี่เดือนบางคนก็เชื่อว่าไอ้ตัวสีฟ้านั่นน่ะตา
น่าจะเป็นแมวตาเพชรเนี่ยตัวเนี้ย อืมแต่ตาสีสวยใช่สองข้าง
โดยเพื่อนบอกให้เลี้ยงมันให้ดีนะเพราะว่ามันน่าจะนำโชคนำลาบมาให้
ตาสองสีก็น่ารัก แต่มันจะต้องตาบอดไม่ใช่เหรอแมวตาเพชรน่ะ
ใช่ป่ะเราเคยทำรายการตอนนั้นน่ะแองจี้แล้วถึงเวลามันก็จะ
เอามาให้เราเองเนาะ นี่แต่ตาสวยจังเลยอะ อืม ใช่ อาจจะมี
กินวิตามินเยอะมั้ง วิตามินที่ไหนแล้วมันเป็นแมวจร อยู่ในอาหาร
แมวนี้แมวหาแมวเป็นจรจัดมามานอนก็เขามาเลี้ยงอีกสี่เดือน
แม่ตามันก็เปลี่ยนไงแต่ตาสวยเนอะอะอีกเรื่องหนึ่ง
มีคนไปเคี้ยวหอยพอกปรากฏว่าลิ้นนั่นไปสะดุดกับอะไรบางอย่างที่อยู่ในหอย
พอกหอยพอกเนี่ยค่ะก็คือผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกว่า
ชาวบ้านไปขุดหอยพอกในคลองช้างข้ามจุดบ้านท่ากงหมู่สองนะคะ
ตำบลพังราชจังหวัดระยองหอยเป็นแบบนี้หน้าตานะคะ
เพื่อมาทำกับข้าวซึ่งขณะกำลังเคี้ยวกินหอยพอกอยู่เนี่ย
เอ๊ะมันไปพบอะไรบางอย่างที่ลิ้นรู้สึกไม่รู้มันคืออะไร
ปรากฏว่าเอาออกมาดูกลายเป็นไข่มุกสีขาวขนาดหนึ่งเซนติเมตร
เขาก็เลยแปลกใจว่ามันมีอยู่ตรงนี้ยังไงค่ะคุณสุนีอายุสี่สิบแปดปี
เขาเปิดเผยบอกว่าเพื่อนของลูกเขยเนี่ยได้หาหอยพอกมาให้กิน
แล้วก็นั่งกินกันอยู่ในครอบครัวค่ะพอกินกันได้สักพักนึง
ลูกสาวรู้สึกเหมือนมีอะไรแข็งก็เลยคลายออกมา
ปรากฏว่าเอามาดูมันคือไข่มุกตนแล้วก็ลูกสาวก็เลยนำไข่มุกเนี่ย
ไปให้ร้านทองดูก่อน ร้านทองก็แจ้งว่าเป็นไข่มุกจริง ปรากฏว่า
ทีนี้คุณสุนีเจ้าของไข่มุกเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่า
อนขอให้ผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของมุกไข่มุกอย่างนี้ค่ะ
มาช่วยพิสูจน์หน่อยว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ย

มุกแท้จริงหรือเปล่าหรือว่ามันคืออะไร
ก็เหมือนกับไก่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมเป็นไก่
สรุปไหมเขาบอกเป็นมุกไม่ใช่เหรอของไก่อะ ไม่เป็นเป็นคล้ายเป็นเม็ดอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแบบเป็นเงินเงินเงินเงินแบบฟ้าแบบเป็นมุกดูเป็น

ก็เดี๋ยวช่วงหน้านะครับแม่น้ำหนึ่งมาอีกแล้วนะครับ
บรรดานักเสียงโชคก็รีบออกตามหาเลขจากแม่น้ำหนึ่ง

ทำไมมันเยอะอ๋อสามห้าสามว่ะ นั่นไง ซึ่งตอนแรกบอกตอนแรกเขาจะไม่เปิดแล้วไม่ใช่
เขาจุดทูป เขาจุดอีกแล้วตอนเนี้ยเออเขาบอกเขาจะไม่จุด จุดอีกแล้ว เขาบอกเขาจะไม่จุดแล้วนี่
เลขทูปที่ปู่แม่น้ำหนึ่งปรากฏออกมาอ๋อนางนั้นเธอนางทำพิธีพญานาคแล้วนางก็เลยจุดธูป
เค เออนางทำพิธีพญานาคอะไรที่ตอนนั้นขนพญานาคไปไง อ่าอ่าอ่า
ปรากฏว่าเลขที่สามห้าสามนักเสียงโชคก็ไม่พลาด แห่ตีเลขสามตัวแล้วก็สองตัว
สาม ห้า สาม สาม สาม ห้า ห้า สาม สาม สาม ห้า สาม สาม ฮะ ก็คงจะหมดไปแล้วอะ หมดแผงแล้วแม่ตอนเนี้ย คงหมดแผงแล้วล่ะ
นะครับไปดูคุณแต้วหน่อยฮะ คุณแต้วค่ะความรักช่วงนี้ก็เรียกว่ากำลังหวานนะคะสำหรับคู่ของคุณแต้วณฐพรกับไฮโซไนปนัยที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรเนี่ยต้องมีประเด็นให้ติดตามอยู่ตลอดค่ะ
ล่าสุดคุณแต้วก็ได้เปิดบ้านต้อนรับแฟนนุ่มที่นำพวงมาลัยดอกมะลิมาไหว้คุณแม่นิด
ก็ยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์สถานะของหัวใจแล้วก็เชื่อว่าในอนาคตคงจะมีข่าวดีให้ได้ลุ้นแน่นอนนะคะ นะครับ
อ้าวโอเค พักกัน พักกันเวลาจะ หมดพัก สักครู่เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับต้องเบรกก่อนเนาะ แป๊บหนึ่ง
ไปดูแบมแบมหน่อยนะฮะ แบมแบมนะครับสารภาพความลับครับ
ไม่กล้าสบตากับสาวสวยคนนี้นะฮะแม้ว่าจะสนิทสนมเป็นเพื่อนกันนะครับ
แล้วก็เป็นพี่น้องร่วมค่ายนะฮะกับ สาวซอนมี นะฮะ
แต่ว่าแบมแบมกันพิมุกครับก็ยังคงไม่กล้าสบตากับรุ่นพี่สาวคนนี้นะครับ
นี่นะฮะ อ่าโดยแบมแบมก็กล่าวผ่านรายการนะครับบอกว่า
ผมยังอายเกินกว่าจะมองตาของซอนมีตรงๆได้เธอเป็นเหมือนคนดังในใจของผม
เมื่อซอนมีเดบิวต์ ผมน่าจะอายุสักเก้าถึงสิบขวบเธอเป็นรุ่นพี่และเป็นดาราด้วย
ปัจจุบันนี้สบายใจขึ้นเยอะแต่ยังไม่อาจจะมองตาเธอตรงๆโดยไม่รู้สึกอะไรได้ครับ
ในวงการตอนนี้ที่ไม่กล้ามองตาใคร

เงี้ยเหรอ เจอพี่หนุ่มสัมภาษณ์ตรงๆเขาก็กล้าพูดไม่ออก อืม

แล้วพอดีเมื่อวานคุณเต๋าทีวีภูแกไปลง

ฟ้องพิธีกรดังกอไก่อะไรอย่างนี้
คือแล้วก็บอกอุ๊ยน้องอุ๊ยอย่างนี้

เป็นคนอื่นอืมใช่ไหมรู้สึกวันนี้ก็จะไปฟ้องนะ
แต่ก็เหมือนว่าเดี๋ยวจะมีพิธีกรรายการอีกนะคะที่จะ

พอแล้วเหนื่อย เยอะเหลือเกิน

อาโมลาม ยังเหลืออีกหลายอันนะเนี่ย

มีก้ากับมีย่าค่ะ
คือเผลอแป๊บเดียวก็โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะคะ
สำหรับน้องมีก้ากับน้องมีย่านะคะ
ฝาแฝดของคุณมากกี้ราศีกับคุณป๊อก

แล้วก็ระบุบอกว่าโตเร็วเหลือเกิน

นี่มันถึงวันที่สองพี่น้อง

ไปด้วยแล้วเหรอเนี่ยงานนี้ก็มีแฟนแฟน
เข้ามาคอมเมนต์ทันทีค่ะว่าน้องทั้งสองคนนั้น
โตไวขึ้นจริงนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเอง

เหมือนลูกชมอะโตแล้วแบบโตเร็วเร็ว

เต็มเลยนะครับพอดีผมยังไม่ทันได้งาน
รายงานเลยหมดซะก่อนแล้ว
เดี๋ยวไปฟังทางคุณอุ๋ยแล้วกันเอาล่ะ
วันจันทร์ขอให้เจอเศรษฐีคนใหม่

รายการข่าวใส่ไข่ให้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเนาะนะ

สวัสดีฮะ ค่ะ